อีกเรื่องหนึ่งนะฮะก็เป็นเหตุการณ์ใหญ่เหมือนกัน
เพราะว่าเรื่องราวของสามชีวิต

ลูกสาวชื่อว่าน้องออมสินกับน้องกระปุก
อายุแค่เก้าขวบกับเจ็ดขวบเท่านั้นเอง
น้องก็เฝ้าแม่ที่ติดโควิดสิบเก้า
จนกระทั่งแม่เสียชีวิตต่อหน้าต่อตา
แล้วก็ตัวหนูน้อยทั้งสองคนก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
เป็นเหตุการณ์สลดใจที่เราก็นำเสนอข่าวไปแล้ว
ว่าผู้เป็นแม่เสียชีวิตแล้วก็เจ้าหน้าที่
ได้เข้าไปเก็บศพเจอภาพที่น่าสลดใจ
เพราะว่าสองหนูน้อยนั่งเฝ้าแม่อยู่

แม่ล้มฟุบไปต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ตกจากเตียงนอนฟุบหน้าอยู่

รู้ว่าแม่เสียชีวิตแล้วแต่ก็ต้องนอนเฝ้าแม่ถึงเช้า
จนกระทั่งมีเจ้าหน้าที่มากบเก็บศพแม่
แล้วก็ภาพนี้ก็โอ้โหสลดใจ
น้องไหว้ศพของแม่เป็นครั้งสุดท้าย
มองตามร่างของแม่ไปนะครับ
และทีนี้เหลือชีวิตอยู่เพียงลำพังสองคน

เด็กทั้งสองคนล่าสุดได้รับการช่วยเหลือแล้ว
แต่จากกรณีนี้ก็ต้องย้อนหน่อย
ย้อนเรื่องราวชีวิตของหนูน้อยทั้งสองคนนี้หน่อย
คือเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูนะครับ
หลังจากที่เข้าไปรับศพผู้เสียชีวิต
ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งนะครับภายในซอยไฟโอเนีย
แยกสองที่ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
เป็นศพของหญิงวัยสี่สิบสามปีอาชีพหมอนวดจับเส้น

แล้วก็มีลูกสาวทั้งสองคนเก้าขวบกับเจ็ดขวบ

เด็กหญิงทั้งสองคนก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
แม่ป่วยไอรุนแรงแน่นหน้าอก
แล้วก็หนึ่งวันก่อนเสียชีวิตเพื่อนข้างห้องพาแม่ไปหาหมอ
แต่หมอไม่ตรวจอะไรให้แม่เลยให้ยากลับมากินที่บ้าน
พอกลับมาแม่ก็นอนหลับไปทั้งสองคนนะฮะ
แม่ก็นอนหลับไปพร้อมกับ หนูน้อยทั้งสองคนนี่แหละครับ

ช่วงสายตื่นขึ้นมา ก็พบว่าแม่ยังไม่ตื่น
พยายามไปปลุกแม่ซึ่งแม่ตกเตียงลงมานอนคว่ำหน้า
อยู่ตรงพื้นพยายามปลุกแม่แต่ แม่เสียชีวิตไปแล้ว
เด็กทั้งสองคนถือว่าเข้มแข็งมากนะคุณนะ

โดยเฉพาะผู้เป็นพี่วัยเก้าขวบเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่ถามผู้เป็นพี่ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเธอ
เธอก็เล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วครับว่าแม่เสียชีวิตยังไง
ก่อนหน้านี้ป่วยยังไงนะครับและแม่สั่งเสียอะไรบ้าง
เล่าให้ฟังแบบนี้ครับว่าแม่พูดสั่งเสียเอาไว้ว่า
ถ้าแม่ไม่อยู่ลูกต้องไปอยู่สถานสงเคราะห์นะ

ฟังเสียงของเด็กเก้าขวบที่เล่าให้ฟังหน่อย
ร่วมนะครับ แม่บอกว่าถ้าเกิดแม่ไม่อยู่แม่ทำอะไรไม่เป็นจะไปอยู่ถ้าเกิดเขาไม่มีครูก็ต้องไปอยู่แถวสูงเพราะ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

โดยยืนยันว่าจะไม่ทอดทิ้งเด็กเด็ดขาดจะส่งเสียให้เด็กเนี่ยได้เรียนและก็จะมีการประเมินเรื่องของการเรียนเพราะตอนนี้เด็กเนี่ยขาดเรียนไปกว่าหนึ่งปีแล้วนะครับโดยเจ้าหน้าที่พม.จังหวัดสมุทรปราการก็บอกให้ฟังบอกว่าเรื่องการรับบริจาคยืนยันว่ายังไม่เปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นต้องขอให้เด็กรักษาตัวก่อนส่วนผู้ใจบุญมีจิตศรัทธาอยากจะช่วยเหลือเด็กนั้นนะครับก็ต้องรอให้น้องเนี่ยรักษาตัวหายก่อนและทางพม.จังหวัดจะดำเนินการเปิดบัญชีให้เด็ก
เพื่อดูแลเด็กแล้วก็เป็นทุนในเรื่องต่างๆทั้งเรื่องการใช้ชีวิตและเรื่องการศึกษานะครับ ส่วนน้องทั้งคู่เนี่ยโดยเฉพาะผู้
เป็นพี่นะคุณน้องออมสินอายุเก้าขวบเนี่ย บอกแบบนี้ คือนักข่าวก็ถาม ถามว่ารู้สึกไงน้องก็บอกก็คือเสียใจแหละที่แม่จากไปโดยกระทันหันนะครับแต่ว่าเราฟัง
จากน้ำเสียงของน้องคือน้องเข้มแข็งมากนะคุณนะ น้องบอกว่าเดี๋ยวหนูเนี่ยจะดูแลน้องสาวของหนูเอง น้องสาววัยเจ็ดขวบ เออใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะน้อง บอกว่าเนี่ยแม่แม่ไปสบายแม่ไม่ต้องห่วงนะ
แม่ไปในที่ที่ดีนะหนูว่าโตแล้วเดี๋ยวหนูจะดูน้องเอง

นะครับแล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือนะ
น้องบอกว่าการช่วยเหลือก็เป็นสิ่งสำคัญ
ถ้าผู้ใหญ่มาช่วยเหลือได้ก็อยากได้รับการช่วยเหลือ
หรือจะเป็นเรื่องของทุนสนับสนุนการใช้ชีวิตต่างเนี่ย
หนูก็จะรับทุนสนับสนุนเหล่านี้ไว้
เพื่อที่หนูกับน้องจะได้ใช้ในการดูแลตัวเอง
คุณคิดดูสิเด็กนะฮะแต่ทีนี้ตัวผู้ใหญ่เอง
หมายถึงว่าพมจังหวัดสมุทรปราการเนี่ย
ก็ยังปล่อยไม่ได้นะคุณนะก็ต้องรับเด็กมาดูแลนะครับ
สองพี่น้องบอกว่าก็พี่จะดูแลน้อง
จากนี้ไปก็ต้องรักษาตัวในโรงพยาบาลก่อน

ถ้าไม่มีที่ไปก็อาจจะกลับมาอยู่ที่ห้องแห่งนี้

หรือไม่ถ้ามีบ้านพักเด็ก
อย่างที่แม่เคยสั่งเสียไว้นะให้หนูทั้งสองคนไปอยู่บ้านพักเด็ก
หนูก็พร้อมที่จะไปอยู่เพราะตอนนี้หนูไม่มีใครแล้วนะฮะ

เข้าไปช่วยเหลือน้องออมสินกับน้องกระปุกแล้วนะฮะ